สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ปั๊บปั๊บปั๊บนะอีอี อุ๊ยอย่าอีกับคุณค่ะ

เราก็แบบว่านั่งรอว่าเมื่อไหร่มันจะมา
หมดแรงแล้วเหรอลงหมดแรง

มั่วแล้วชีวิตเนี่ย

มาเมื่อเช้าด้วยนี่ ไม่ใช่ก็เนี่ยมันทำให้ฉันรวนบ้าง

เอาแล้วเอาแล้วยอดมันเริ่มกระทบแล้วใช่ไหมพี่
ลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากการที่เราปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญ

อันนี้หรือไม่นะคะมา ดูกันเขาบอกว่าเมื่อเขามาสำรวจแล้วนะคะ อืม
ยเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสองวันนี้นะฮะพี่เหมียวไม่หลุด
ไม่หลุดค่ะหน้าอกพี่ใหญ่ไปหน่อยค่ะไม่โอเคนะคะ
นมดัน ดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ วันนี้ไปโรงงานกันเนาะเมื่อเช้าพี่เหมียวมาป่ะ อ๋อหนูเข้าใจแล้วล่ะพี่ มา ไม่เกี่ยว ไม่หรอก
ไม่ได้เกี่ยวกับเซโลงังแต่พี่ม้าเพี้ยน
ใช่เดี๋ยวก่อน ถึงหนึ่งถึงยี่สิบห้ากันยาเดือนนี้นะคะ

เรื่องต้นมองว่านักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่นั้นเขาอั้นการเดินทาง
เพราะว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดตุลาเนี่ย
จะเป็นช่วงที่เฉลิมฉลองวันชาติ

เป็นช่วงหยุดยาวจีนเหมือนกินเจด้วยป่ะ?

ไม่ใช่วันชาติเขาบอกช่วงวันหยุดยาวของจีน
ยาวชาติจีนเขาบอกว่าอย่างนี้

ขณะที่ภาพรวมการเดินทางของตลาดจีนในช่วง
มกราถึงกันยาที่ผ่านมานะคะ
ล้านคนช่วงที่ก่อนหน้าที่จะลดเนี่ย

เขาหวังว่าจะเพิ่มขึ้นในในช่วงหลังจาก
หลังจากหยุดยาวนี่นะฮะหยุดยาวของจีนนะ

แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะ
เขาชี้แจงว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะ
เขาจะเปลี่ยนคือจะไปสนับสนุนกัน

เพื่อจะให้มุ่งสู่ประเทศไทยเนี่ย

จะบอกว่าเหมือนกับเลือกฝรั่งมาเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติฝรั่งไปเที่ยว
แถวเออภูเก็ตภาคใต้ก็จะเป็นฝรั่งมีเงินหน่อย อ๋อ คนละแบบกับข้าวสาร นะพวกนั้นไม่ใช้ตังค์นะกินผัดไทยจานสิบห้าบาทยี่สิบบาทตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าจะเลือกคนจีนที่แบบมีคุณภาพมากขึ้น แบบนั้นบ้างทททไม่ได้พี่ททเชื่อว่าการปราบทัวร์ศูนย์เหรียญนั้น

ไม่นานสถานการณ์การท่องเที่ยวตลาดจีนจะกลับมาปกติ

มาตอนนี้เราจะเอาสายการบินที่ทุนต่ำเนี่ย
ซึ่งจะเปิดเส้นทางโดยตรงเลย
แล้วก็ในตลาดก็จะปรับตัวโดยไม่พึ่งพวกทัวร์ศูนย์เหรียญ

แล้วก็เขาก็คาดว่านักท่องเที่ยวจะมาเดินทางมาไทยสามล้านคนต่อเดือน
ล้านคนต่อเดือนในในปีหน้า หวังว่า ตั้งเอาไว้ว่า สองจุดห้า ตั้งเอาไว้ว่าจะได้เงินถึง สองจุดห้าแปด ล้านล้านบาทจากทัวร์จีน แต่ว่าตอน หวังว่า อันนี้คือสถิติที่เราหวังว่า
พวกนี้เราจะได้ตังค์แน่ว่างั้นนะฮะ
เราหวังว่าอันนี้ก็คืออีกความหวังหนึ่งของเศรษฐกิจไทย
ได้ดีมากของประเทศ

สมมุติเขาเหมือนกับเราไปฮ่องกงอย่างนี้อย่างพวกเราไปฮ่องกง

วันสี่คืนสี่คืนห้าวันเนี่ยสองหมื่นแปดกินยังไงวะอยู่ไงอะ ไม่รู้พี่เดินไหมบอก จริงดิ แกไม่ ปีกมันขึ้นไหม เครื่องบินนี่ปีกมันขึ้นไหม มันต้องเท่าไหร่แปดพันเหรอ สองหมื่น ด้วย
สองวันนะ คนนั่งดูตามที่แบบโฆษณาในเว็บไซต์แปดเก้าพันก็มี
แต่คือมันก็แบ่งพี่มันแบ่งเกรดเป็นโรงแรม
มันแบ่งเกรดว่าคุณจะไปกินอาหารอะไรอะ
สมมุติคุณกินแบบแพงหน่อยฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน

แปดเก้าพัน มี แปดเก้าพันมันบินขึ้นไหมเครื่องบิน

วันนี้ไปฮ่องกงเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องมีเงินหลักหมื่น

ช่วงโปรโมชั่นใน การเดินทางไปฮ่องกงฮ่องกง
หรือช่วงที่แพงสุดเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณ

ความคิดมันเปลี่ยนไป ฉันกำลังจะไปอิหร่านโอ้โหเกือบสองแสนเนี่ย

เขาบอกกัน นี่คุณนายมา
นี่ฉันเพิ่งได้แพ็คเกจทัวร์มาซื้อต่อดิฉันไหม

แกมันช่างทำลายความฝัน

ก็ให้ผู้ช่วยเนี่ยช่วยคิดบอก

คุณจะต้องไปเล่นสกีที่ที่

เขาจับกระเทยแขวนคอนะ

ก็ถึงจะไปแล้ว ไม่ได้มีคนไปเที่ยวนานแล้ว

มันซิงเปิดประเทศใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่าง หนูก็พรุนแล้วกับพม่าแต่ก็ยังไม่พรุนนะพี่ แต่เราแต่เธอพรุนแล้วเธอไปจนพรุนแล้ว
แต่ถ้าสมมติฮะ เที่ยวพรุนแต่ถ้าสมมติเขาบอกว่าถ้าสมมติอิรักอิหร่านอิหร่านถือว่าเป็นประเทศอิรักยังไม่ถึง เขาเที่ยว
อิราณเป็นประเทศที่เนื้อหอมสุด
อ๋อเหรอของเราในแง่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเขาต้องเก๋เป็นเปอร์เซีย
แล้วก็ไข่ปลาคาเวียบอกถ้าสมมุติคุณมีโอกาสไปกินที่อิหร่าน
จะลืมรัสเซียเลย คุณเคย
คุณเคยฟังเพลงโบเลโลไหม ตาดีดาดีดาดีดา ร้องยังไงครับโบเรโร
ดีดันทาดีดันทาดีดาดี ดาดีดันนี่คือ ขบวนอาระเบียที่จะไปอ๋อนี่ คือเพลง อาราเบียน
การค้าขายที่อ่าวเปอร์เซีย แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงทัวร์จีนตอนนี้เราไปถึงที่ เราจะไปถึงนี่เลย เราจะไปถึงยูโรปา

ยูโรปา ไปต่างดาวกันดีกว่า อันนี้ไม่มี ไม่มีการแขวนคอกระเทยด้วยเออนักวิทยาศาสตร์นะฮะเขาพบ ไปต่างดาวเลย เหมาะให้ ที่สุด
นะ หลักฐานเพิ่มเติมนะ ถึงความเป็น ไป ได้ ที่จะนำ ที่จะมีน้ำขอบใจ ชอบจริง ยังไงยังไงก่อนไป อิหร่าน เราลากันก่อน นะพี่มานะ
ถึงความเป็นไปได้ที่จะมีน้ำผุดขึ้นมาจากพื้นผิวดวงจันทร์
บริวารดาวพฤหัส เหมือนวันนี้วันนี้ทั้งวันเนี่ยเขามีคนบอกว่าพบน้ำพุเกิดขึ้นในดวงจันทร์เขาก็เลยก็เชื่อกันว่ามีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นแน่นอน

ที่โคจรรอบดาวเคราะห์นะคะที่มีขนาดใหญ่สุดในระบบสุริยะดวงนี้
ที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตกระจายอยู่ทั่วไป เพราะเชื่อว่ามีมหาสมุทรขนาดมหึมาใช่ ห้าสิบดวง ห้าสิบดวง
พี่ม้าถ้าเราไปอยู่ดาวพฤหัสกันเทศกาลไหว้พระจันทร์เราไหว้กันง่วน ไหว้กันวินาศ ใช่ไง
ไหว้ไปเรื่อยไม่เราไม่ต้องไหว้แล้วอยู่บนนั้นไม่ต้องไหว้แล้ว ไอ้คนบนโลกต้องไหว้เรา
เข้าใจไหม
ก็ต้องตายแล้วเหรอ ไม่สิเราไม่ตาย เราไปอยู่ดาวพฤหัสในบริวารเราอยู่ดาว คนบนโลกให้ไหว้เราแทน
ถูก นางคิดได้ ชอบชอบ
นี่เขาบอกว่าตัวเก่งอันดับหนึ่งแล้วที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตกระจายอยู่
เพราะว่าเชื่อว่า นะฮะมี มหาสมุทรขนาดมหึมาที่มีขนาดใหญ่มากกว่าโลกถึงสองเท่าคือดาวพฤหัสนี่แหละ
มันยังไงรู้ไหม มันยังไงรู้ไหมต้องบอกอย่างนี้นะว่าเวลากล้องจุลทรรศน์เขาจับไปปั๊บเนี่ย
เขาเผอิญเนี่ยไปเห็นน้ำเนี่ยมันมีกระแสน้ำเนี่ยพุ่งขึ้นมา สูง ราวสองร้อยกิโลเมตรนะ เข้าใจ คำนี้ไหม ใช่ สูงมาราวสองร้อยกิโลเมตรใช่เสร็จแล้วนะก็ตกกลับลงไปที่พื้นผิวของดวงจันทร์ในลักษณะเช่นเดียวกับ ฝน อ๋อ เหมือน น้ำพุ อัน นี้คือภาพ จำลอง ใช่ไหม พุ่งขึ้นมาจากข้างใน

แล้วก็เป็นการตรวจพบนะของยูโรป้าโคจรผ่านด้านหน้าของดาวพฤหัส
ทำให้มีความเชื่อว่าน้ำอาจจะประทุขึ้นมาเป็นระยะ
ก็ถือว่าเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้น
เพราะทำให้มีการเป็นไปได้ที่จะ เข้าถึงมหาสมุทรที่อยู่ใต้พื้นผิวของดวงดาวนี้

ไม่ได้สิเขาบอกว่าจะต้องแบบมันเป็นความลับที่ประธานาธิบดีเท่านั้นจะเป็นคนพูดหรือไม่พูด

ฉันกลัวโดนัลด์ทรัมป์จะพูดก่อนนะ ใช่สิ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันกลัวว่าจะไม่รอดนะสิ

เมื่อเช้านี้แบบว่า ฟอร์ม แข็งแรงแล้ว

หญิงว่าหมู คุณทำนางนางเอาแรงอย่างเดียวเลย เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้คนจับตามองเพราะว่านาง
ล้านกว่าคนล้านกว่าคนพี่คิดดูยังไม่รวมออนไลน์ใช่ไหม
ที่ดูกันแบบว่าการดีเบตระหว่างโดนัลดทรัมป์กับเฮโรรี่คลินตัน
เลือกปีเดือนไหน รู้ไหม เดือนไหนแองจี้
เป็นการเลือกประธานาธิบดีที่ทั่วโลกต้องจับตามอง
เพราะโดนัลดทรัมป์นี่เหมือนดาราคนหนึ่งเลยเนาะ

เอ้าเรามาที่เชียงใหม่

เชียงใหม่มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ถ้าสมมุติคุณไปเชียงใหม่แล้วบอกว่าโอเคแหละ
เหยียบที่ต้องเอาไฟไปลนเอาเท้าไปลนไฟแล้วเหยียบหาย
มันก็เป็นอย่างหนึ่งแต่นี่ไม่ใช่ฮะ
เป็นอดีตเศรษฐีเชียงใหม่
เปิดบ้านริมน้ำปิงเนี่ยแล้วก็นวดฟรี

แล้วก็นวดเนี่ยจะต้องนวดตั้งแต่ขอทานนะครับ
ยันรัฐมนตรีทุกเชื้อชาติ
ทุกคนต้องเข้าคิวเท่านั้นไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐมนตรี
คุณจะเป็นคนดังหรือคุณจะเป็นขอทาน
เขาบอกทั้งอุทิศเนี่ยทั้งชีวิตเขาอุทิศจนกว่าเขาจะหมดแรง

ได้ไปติดตามชีวิตของอดีตเศรษฐีใจบุญท่านหนึ่ง
ที่ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอุทิศชีวิต
เปิดบ้านของตัวเองเนี่ยเป็นบ้านเป็นบ้านริมน้ำปิงนะฮะ

บริการนวดฟรีให้คนทุกระดับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปี

จนถึงปัจจุบันนี้สามสิบเจ็ดปี

เศรษฐีนะฮะบางคนรัฐมนตรีก็มาหลายท่านอยู่
ไม่ใช่ท่านสองท่านนะหลายท่านอยู่
รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย
ใช้คำว่าหลักแสนพี่หลักแสนที่ผ่านมือเขา
ชาวเชียงใหม่เรียกว่าหมอนวดมือเทวดา

ซึ่งบ้านริมแม่น้ำปิงอยู่ที่ตำบลดอนแก้ว
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
คุณลุงที่เราเห็นเนี่ยคุณวิสิตพิชิตปัจจา

ชาวบ้านเรียกได้ว่าเป็นหมอนวดเทวดา

ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมีคนมารอนวดกว่าหนึ่งร้อยคน

ซึ่งคุณวิสิทธิ์เนี่ยมีรูปร่างใหญ่
แล้วก็แบบว่าเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเป็นเศรษฐีล่ะ

ก็ใส่เครื่องประดับแพงเต็มตัวเลย
รับนวดกับทุกคนแบบไม่เคยคิดค่าบริการ

ไม่เคยคิดค่าบริการแล้วก็เป็นที่ฮือฮามากในยุคนั้น
ผ่านมาวันนี้สามสิบเจ็ดปี
มีเพียงวัยชราที่มาเยือนแต่ร่างกายทุกอย่างเขาแข็งแรงเหมือนเดิม
ซึ่งเขาเริ่มนวดฟรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ในช่วงนั้นฐานะมีอันจะกินจากการประสบความสำเร็จในอาชีพค้าขาย

จนอยู่มาวันหนึ่งเขานั่งสมาธิ
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเขานั่งสมาธิเจ็ดวัน

ก็ปรากฏว่าไปเห็นคนเดินไม่ได้ จึงเอามือเนี่ยไปตบที่ขาสองครั้งป๊อกป๊อก ปรากฏว่าอะไรพี่รู้ไหม คน ที่เดินไม่ได้ เดินได้ อืม เดินได้เหรอ เอ้ยเป็นกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในตัวเขาเหรอ เขาบอกกระแสไฟฟ้ามาจากไหนก็ไม่รู้ปรากฏคนเดินได้หลังจากนั้น ชาวบ้านก็เลยบอกเฮ้ยเหมือนเป็นที่พูดกันอะเขาไปจับตรงไหนก็หายเจ็บตรงนั้น

เปลี่ยนแล้วก็คิดแต่ว่าเออเราก็มีมาเยอะแล้ว
ก็เลยคิดในใจว่าจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
จึงเลิกค้าขายเลิกธุรกิจทุกอย่าง

ซึ่งคนที่มาเนี่ยก็ปากต่อ ปากจนวันหนึ่งเนี่ยต้องรวยอยู่แล้วมั้ง
มีคนเข้ามาต่อแถวนวดทุกวันนี้นะ

ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเศรษฐีชาวบ้านยากเขียนยังไงก็แล้วแต่
เลือกตั้งเดือนพฤศจิกายน
ไม่เมื่อย มือเห รอ อ๋อ พฤศจิกายนนี้ฮะที่เลือกตั้งประธานาธิบดี
เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะรวยคุณจะจนคุณจะเป็นโกดัง

แล้วก็ที่เขาคนที่จะแซงคิวได้ก็ต้องมีแม่ชีต้องแซงคิวได้

นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นยาจกขอทานเลยทุกคนจะต้องอยู่ในคิวหมด

เจ็บตรงไหนแก้ตรงนั้นคนเป็นอมพลึกอมภาษณ์มาเยอะมาก
เขาบอกว่าบุญกุศลเขาเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรเขา
ให้เขาอโหสิกรรมทุกเวรทุกชาติ
เราอยากจะไปเยี่ยมคุณฮะถึงที่จังหวัดเชียงใหม่เลย

คุณไปคนเดียวหรือเปล่าคุณจะไปคนเดียวกัญชัยเขาจะไป
นั่นแหละตัวอยากไปที่สุด
วันนี้ข่าวมีสาระมากนะคะข่าวใส่ไข่
โอเคค่ะผ่านไปสามสิบห้านาทีแล้ว ช่วงช่วงหน้าค่ะการเมียเมียเสกโลโซ
โพสต์แปลกเหมือนบอกว่าไม่อยากจะฟื้นขึ้นมาดูโลกวันต่อไปอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้เพิ่งจะจับมือกันหน้าศาลนะฮะเดี๋ยว ช่วงหน้ามาดูกัน ไม่จบ อีกเหรอ
เริ่มใหม่ค่ะพี่ยังไม่จบค่ะพี่ สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสี
กันทั้งบางเลยพี่เป็นข่าวออนไลน์
ถ้าสมมุติใครติดตามข่าวออนไลน์เขาเป็นข่าวกันมาตลอด
ต้องถามความคิดเห็นคุณนายม้า
คือคุณการเมียเสกเนี่ยปล่อยโฮ
พร้อมกับโพสต์ข้อความแปลกไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ใช่

เห็นไหมล่ะ ความคิดตรงไปตรงมาแปลว่าอะไรคะคุณม้าขา
เขาอยากตายคุณม้าบอกเขาอยากตาย
เขาบอกว่าฉันไม่รู้ ว่าหัวใจของฉันอยู่ที่ไหนม่วง
อเมริกาหรืออังกฤษหรืออยู่ที่บ้านหลังนี้
ที่ฉันหลบหนีจากใครอยู่
ฉันต่อสู้กับทุกอย่างตามลำพังมาตั้งนานแล้ว
ฉันเหนื่อยฉันไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกแล้ว
ฉันอย่างหลับอยากเขาคงจะบอกว่าอยากกันนะแต่เขาผิดว่า
ฉันอยากหลับไหลเธอยังจะรับร่างของฉัน
กลับไปไว้ที่บ้านของเราที่ร่วมกันสร้าง
มาเหมือนกับที่เธอเคยบอกฉันในค่ำคืนหนึ่งอยู่ไหม
เพราะตอนนี้หัวใจของฉันกระจัดกระจาย
ไม่ได้อยู่ในที่ที่มันเคยอยู่ที่ที่เป็นศูนย์รวมของหัวใจทั้งห้า
ฉันไม่สบายฉันนอนพักแค่ไม่สบาย
มีลูกสามคนเหรอ เขามีลูกสามคน
นางคงป่วยแล้วคงจะแบบคิดถึงแฟนเนาะ
นางคงคิดถึงแฟนเก่านั่นแหละนี่คือนางโพสต์
ไม่อยากตื่นมาเจอกับเรื่องราวต่างแล้ว
บรรดาแฟนคลับคนใกล้ชิดก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนางกันใหญ่เลย
พร้อมกับบอกว่าคุณการเนี่ยสู้อย่าคิดมาก
เพราะยังมีอีกหลายชีวิตที่อยู่ข้างหลังอย่างน้อยก็ยังมีพ่อแม่
มีลูกอีกสามคนคือน้องเสือน้องกวางแล้วก็น้องลอนดอน
ลูกเขามีสามคนไงที่อยู่ข้างแม่เนาะ
แล้วก็มีคุณเสกโลโซตอนนี้กำลังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ประเทศอังกฤษค่ะ
จริงตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าเสกโลโซงานเยอะมาก
เพราะถ้านางรับวันหนึ่งสองสามงานไม่พอ

ศิลปินที่ออกในช่วง เก้าสิบ ต้องการฟัง
จองบัตรตั้งแต่แบบพอเริ่มจองก็หมด

ที่เอาแบบว่าคุณคริสติน่าคุณหมายเจริญปุระ

รุ่นฉันเปล่าฉันซื้อซีดีฟัง

ไม่ตอนที่เขาออกมาคำว่าร้านตลับทั้งมี๓ชุด
เพราะฉะนั้นบัตร ตอนแรกทำสอง รอบ อยากฟัง

เพราะคนทำงานมันไม่ไหวจริง
มันเต็มทุกที่นั่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยจริง เล่นไปยัง

คุณใส่ชุดดำเหมือนการไว้อะไร

ก็ให้กำลังใจเขาอย่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้อย่าคิดน้อยอย่าคิดสั้นอย่าคิดน้อยคิดเยอะ
เมื่อวานเห็นกุ๊บกิ๊บเสียงดังทำไมอย่างนี้ไม่เห็นได้ให้กำลังใจ

อย่างนี้เนี่ยนะมันต้องมันต้องมันต้องปล่อยวางหมดทุกอย่างมันต้องปล่อยวางหมดเลยทุกเรื่องราวจ

คือมันคือมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
แน่นอนนะทางฝ่ายนู้นเขาก็ยังไม่อินังคังคอก
ต้องใช้ภาษา โบราณอย่างนี้จะ เข้าใจใช่ ไหม เออ อืม อืม อืม อืม อืมอืม เข้าใจ ค่ะพี่
ไม่มีทางแล้วไม่มีมันทุกอย่างมันต้องจบลงไปหมดแล้ว

แล้วก็เริ่มต้นเริ่มต้นใหม่แต่ว่าต้องปล่อยวางหมดเลย
ไม่ใส่ใจเลยอะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกับจะสร้างกันมา
เหมือนนู่นนี่มาเนี่ยของนอกกายต่อให้สร้างกันมายังไง
เวลาคุณตายคุณก็เอาอะไรมันไปไม่ได้
ดังนั้นเอามันไปไม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้มันก็จะได้รู้สึกรู้สม

ว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนเท่ากับความไม่แน่นอน
เราคิดว่าทุกอย่างมันแน่แล้วเนี่ยแต่มันก็ไม่แน่เลย
แล้วไม่มีอะไรเป็นของเราหรอกเรามาตัว
เปล่า ลองคิดดูนะนี่มีคนนึงนะเป็นเจ้าของเครื่องสำอางนะ
แบบว่าขายขายหัวให้กับอีกคนนึงนะ
ฉลองกันเนี่ยเต็มที่เลยนะขายไปสิบล้านนู่นนี่นั่นต่างนานา
โอ้ยมาผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวนะ

ไม่ตีกันให้มาล้านเดียวแล้วถ้าทางจะแบบว่าเบี้ยวไม่ให้แล้ว

ก็ไม่มีก็คือจบแล้วก็เลยสุดท้ายนี่ก็ต้องเอากลับมาทำใหม่เอง
เป็นต้นเห็นไหมมันแค่ชั่ววูบเลย
คือจริงทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่จีรังหมดเลยทุกเรื่องราว
งั้นอย่าไปพึ่งตีโพตีพายอะไรทั้งสิ้น
ตัวเราเองเมื่อห้าปีก่อนกับตอนนี้นิสัยก็ต่างกัน
จริงเอามาดูข่าวอันนี้เป็นอาจจะแน่นอนขึ้นมาบ้าง
เพราะว่าน้องมิ้นนะคะน้องมิ้นนำชื่อจริงชื่ออะไรวะ

ทำธุรกิจไม่ใช่จะทำธุรกิจกับแฟนคุณภูผาเตชนรงค์ค่ะ
ชื่นมื้นสุดเพราะล่าสุดนางเอกสาวมิ้นท์ชะลิดาว
วิจิตวงทองลงขันหุ้นทำหุ้นส่วนทำไอศครีมกับหวานใจ
งานนี้สาวมิ้นได้เลยต้องมาอัปเดตกับพวกเราหน่อยนะฮะ
แล้วก็สองเรื่องเลยอีกเรื่องหนึ่งที่มีข่าวว่าน้องป๊อก
พัดสอนกรหรือพัสรกรวะ

กับน้องมากกี้มีข่าวหรือว่ามีเรื่องแต่งงานขึ้นมาอย่างนี้
ก็ต้องถามเพราะเขาเพิ่งไปงานวันเกิดมากกี้มาไงนะ

ดีค่ะตัดสินใจทำด้วยกันเพราะคิดว่าทำเองคนเดียวคงไม่ไหว

รวมถึงมีหลายขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทการผลิตโรงงานและอื่น
แล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันไม่กลัวมีปัญหาอนาคต
เขาบอกเป็นแฟนกันทำด้วยกันมันไม่ค่อยรอดนะฮะ

ค่อนข้างแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจน

คุยกับผู้ใหญ่ดูเรื่องตู้ที่จะไปวางดูเยอะนะ
ส่วนมิ้นล่ะคะมิ้นดูเรื่องรสชาติไอศครีมที่จะปล่อยออกมา

ช่วงเทศกาลพิเศษจะดูว่าควรจะมีรถไหนออกมา

มีหุ้นสองคนค่ะคือมิ้นท์กับพี่ภูผา
พอถามเรื่องทำธุรกิจเลยจับตาว่าจะวางอนาคตร่วมกันหรือเปล่า

มีเลิกแต่งกันปีหน้าทราบไหมไม่มีใครพูดอะไรเลยนะคะ
ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะเชื่อว่าถ้ามีเขาต้องบอกแน่นอน
ทุกวันนี้ยังคุยเรื่องวีดีโอที่กับป๊อก

แต่ไม่ได้คุยไม่มีเรื่องนี้หลุดออกมาเลยนะคะ
แล้วก็มีอีกนิดนึงว่าคุณพ่อยังเป็นห่วงเรื่องความรักอยู่ไหม
เขาโอเคค่ะเหมือนได้เจอกันมากขึ้นเริ่มไปกินข้าวด้วยกันแล้ว
พี่ภูผาก็ดูเหมือนไม่ค่อยกลัวคุณพ่อแล้วเหมือนเมื่อก่อน

ก็บอกว่าต้องดูกันไปค่ะต้องไปถามคุณพ่อด้วยค่ะ
จริงคุณพ่อไม่ได้กิดกันอะไรไม่ได้พูดอะไรแต่ทำให้รู้ว่าเป็นห่วง
จะไม่ถามที่มิ้นเองจะไปถามที่คุณแม่แล้วคุณแม่จะมาบอกมิ้นอันนี้คือ

เป็นไอติม อ๋อไม่ใช่ไอติมนะว่าไอติมทรัฟเฟิลงง
ไอติมทัฟเฟิลอร่อยมาก นี่เป็นเห็ดทัฟเฟิล
คิดว่าเขาทำไอติมรสทรัฟเฟิลนี่คือภูผาใช่ไหมคะ

สไลด์ไงคือยังไม่ได้ไปคืออะไรก็สไลด์ลงไปตรงกลาง

มี white truffle แพงมาก

ลิ้นจือแล้วกัน บ้า

แล้วมากกี้ก็ทำเซอร์ไพรส์พอจนช่วงมากกี้วันเกิด
ก็ทำเซอร์ไพรส์ สลับกันทำไปทำมา
แต่คุณรู้ไหมว่าสองคนนี้เขาจะมีคนหนึ่งเนี่ยนะ
ไปไหนมาไหนด้วยชื่อว่าแพงนะ
สาวแพงเนี่ยหรือว่าพิชพัฒน์ชายมหาธิตยากุล หน้าตาเป็นแบบนี้ ดูหน้า
ใช่เจอช่องสาม ไอ้แพงไอ้แพง ซ้ายเห็นยัง

ไอ้ตัวทำลดความอ้วนไงแพงนี่แหละ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือทุกคนก็ถามบอกว่าโอ้โห

ไม่มีคิ้วให้ลุงบอกไม่ใช่เลย

แล้วก็เจ็ดวันนี้นะไม่หยุดเลยเนี่ย
หน้าตาน้องแพงก็เป็นอย่างนี้รู้จักใช่ไหม
ละครแน่นธุรกิจก็เยอะนะ
เรื่องหัวใจล่ะเราก็เลยถามไป
เอาจริงนะคะตอนนี้เอาไว้อันดับล่างเลยนะคะ
ถามว่ามีคนคุยไหมก็มีค่ะ
แต่ส่วนมากเนี่ยเราก็แบบว่า

Saturn Saturn เรื่อง งานค่ะเนี่ย Saturn เห็นไหมล่ะ
เก๋ชนระดาโอ้เสียงเก๋ชนระดา

ช่วงนี้แพงกำลังปลูกต้นไม้รดน้ำพรวนดิน

เขาก็บอกว่านี่มีคนมาจงมาจีบไหมล่ะ
บอกว่าโอ๊ยใครจะมาจีบแพงคะ
เห็นแพงก็หนีกันไปหมดแล้วล่ะค่ะ จริงบอก ตามตรง เนี่ย เนี่ยก็คงไม่มีใครมาอืมทำเป็นพูด ดีไม่ แพง
จีบอย่างเงี้ยเราไปเป็นก้างขวางคอของมากกี้แล้วก็ปอกเขาแบบอุ้ย นางก็บอก เออเอออุ้ย ใช นางก็ต้องมีลักษณะแบบ นี้ไง ใช่ก็คืออย่าง นี้ คือจริงๆเนี่ยนะเขาสนิทกันมากนะเวลาไปไหนมาไหนก็จะมีไปด้วยกันนะแล้วตอนนี้เนี่ยแพงเนี่ยเออ เขาทำอย่างนั้นเหรอคะอุ้ย อุ้ยอย่างนี้ด้วยเหรอคะ อ๋อนางเขาอุ้ยอุ้ย โอ่ เคเขาเป็นหุ้นกับป๊อกเหรอ อ๋อ เขาเป็นคนอารมณ์แบบว่าสายฮาไง
คือไปแล้วก็สนุกสนานอย่างเวลาแพงไม่มาอย่างเงี้ยนะทางมากกี้ก็จะถามบอกว่าพี่แพงเหงาไหมมา
ด้วยกันกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าแพงหาย
มันทำให้กับเหมือนกับว่าเราไปแบบว่าอิอะกับป๊อก
เราก็รู้สึกว่าเออเนอะบางทีมันก็ลืมระวังตัวไป

คุณแม่ม้าลงเรือ ไปลงเรือดูผู้ชายดีกว่าช่วงหน้า

ใบบัว
สนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่

มูไนท์ค่ำคืนนี้นี่
ตอนนั้นยังไม่ได้ฉีด หนุ่มกัญชัยอะไรใครยังไม่ได้ฉีดอะไร

แต่หนุ่มกัญชัยฉีดแล้วเหรอ?

หนุ่มฉีดจนแบบว่าคลินิกปิดไปแล้วไง

ผู้ชายไปลง ผู้ชายไปลงเรือเลิศน่ารักมากเลยไปดูรูปสิเลิศ

คุณต้องแยกอารมณ์ให้ถูกไม่แค่ก่อนออกเบรกก่อนออกเบรก

เบื่อ เข้ามาปุ๊บอารมณ์ อ่านข่าวผู้หญิงไม่มีอารมณ์

แก๊งพระเอกจัดทริปเที่ยวกุ้ยลินเมืองไทย
เขาไปเที่ยวกันเองหรือไปทำงานแองจี้ เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไปเที่ยวอะ แองจี้ไปเที่ยวหรือไปทำงาน ไปถ่ายแบบด้วย แต่คือเขาก็ตั้งใจไปเที่ยวที่นี่ด้วยเพราะมันสวย ไปโปรโมทไปถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาตั้งใจ

โปรโมท คุณแม่ก็นิดนึง ไปโปรโมท เออเอออารมณ์ดีๆค่ะเมื่อกี้อารมณ์ยังดีๆอยู่เชิญค่ะ อ้าวออร่าความหล่อกระแทกตาอยากอยากขึ้นเรือไปด้วยจังเลยอะ เอ้ยน่ารักอะ ทำเอา น่า รัก ทำเอาสาวๆนะใจสั่นละรัวไปเลยทีเดียว เห็นไหม คุณเหมียวคุณทุบโต๊ะอย่างนี้หมายความว่าอะไรคะ ฉันต้อง กั้นเสียงหัวเราะ
ภาพนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่เองนะ ใช่สิว่าสี่พระเอกเนี่ยสุดฮอตนะแถวหน้าของเมืองไทย วันนี้สิ

อยากได้หมดทุกคนอย่าถามนะฮะแต่ว่าไม่นอกใจพี่อาร์ตพี่ป้อง
ใครอีกอะลืมลืมลืมสามีเอาลืม
พูดเราไม่สี่คนนั้นก็อิ่มแล้ว
กลับไปนอนก่อนค่ะเหมือนเหมือนเหมือนที่ใหม่มันเล่นละครใหม่ที่อยู่ในเตียง
ชื่ออะไรละครอะไรนะเออบ่วนปัญจถอน
กุ้ยหลินเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอยู่ที่

โดยภาพขณะที่หนุ่มๆเขาไปโอ้ยไอ้
จุ๊บจุ๊บน่ารักจุ๊บจุ๊บไอ้นั่นไอ้ขวามือมาทำไม
ครอบหน่อยครอบหน่อย เสียลมหมดจะเป็นลม

ไม่ใช่เขามาดักตีเราทำยังไง

หลุดออกไปจากวงโคจรในระบบที่เราจะต้องไปพูดถึงแล้ว เหรอ ตกลง ตกลงทำตกลงทำหน้าไปถึงไหนแล้วตกลงทำหน้าไปถึงไหน ตามอยู่หนูมีไลน์เขา เป็นไงยะ นางแต่งหญิง

เข้าไปเลยว่าขอมาออกรายการหน่อย โห อ๋อนางคิดสองหมื่นเธอ นางคิดสองหมื่นต่ำกว่านั้นนางไม่ออก

พี่จักรพี่อะไรชื่ออะไรเธอ

ตาลนั่นแหละ นั่นไงที่ใส่หมวกไงน้ำตาลที่ใส่หมวก
เขาคนคนป่วยต้องตามใจจัดของหวานกันไปหน่อย

ใจไปพักนึง ถ้าอยากเห็นถ้าอยากเห็นแถวเรียบด่วนค่ะ ไปทำอะไร

แต่ไผ่มันชอบไปอยู่ทะเลนะเธอ

เดี๋ยววันหลังจะจับคุณม้าไปออกรายการ
จะเอาไม้ร้องไห้เลย